มีอีกหนึ่งคลิปภาพเหตุการณ์ตอนนี้โลกออนไลน์ก็แห่แชร์กันเหมือนกันนะครับเป็นคลิปของกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างไปทะเลาะกันชกต่อยชุลมุนกันกับกลุ่มรปภย่านทองหล่ออะไปติดตามชมคลิปนี้กันก่อนเลยครับ
ว่ากุ้งเขาเมงครับเป็นเหตุการณ์ที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกำลังรุมชกต่อยกับรปภบริเวณระหว่างซอยทองหล่อสามกับซอย
หล่อห้าระบุข้อความว่าวินมอเตอร์ไซค์ทองหล่อซอยหนึ่งรุมทำร้ายรอปภ.
อยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำครับไม่ใช่ทำแล้วให้คนอื่นรับผิดชอบ
ล่าสุดมีคลิปนี้ก็ผู้เข้าชมแล้วกว่า สามแสน ครั้งแล้วนะครับ
ซึ่งหลายคนที่ได้ชมคลิปก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันอย่างมากทีเดียว
อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนวินมอเตอร์ไซค์ ดีๆนะครับว่ายังมีอีกเยอะนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือสร้างภาพไม่ดีให้กับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ด้านทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊กซึ่งเป็นเจ้าของคลิปก็บอกว่า
ตนเองกับน้องเขยตนเองเนี่ยเป็นน้องเขยของรบพอที่ถูกทำร้ายในคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาครับ
เขยของตนกำลังปฏิบัติหน้าที่ออกไปโบกรถบนถนนให้หยุด
เพื่อให้รถที่อยู่ในบริษัทออกมาก่อน
แต่ว่าจังหวะนั้นนั้นก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่ขี่ซอกแทรกมา
เบรกกระทันหันทำให้เกิดไม่พอใจแล้วก็ลงมาชกต่อยกันครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ได้มีการไปแจ้งความแล้ว
แล้วก็มีเพียงแต่หัวหน้าวินมาไก่เกลี่ย
แต่ตัวของคนก่อเหตุที่ชกต่อยกันหนีหายไป
ตนก็กลัวว่าเรื่องจะเงียบหายไปจึงนำคลิปออกมาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไร
ทีมข่าวของเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปครับ